ร้านนี้อยู่ที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
บริเวณปากซอยบ้านสวนพระยาสัจจา
นี่ขึ้นป้ายเขียวตัวโตฟรีกินข้าวแกงฟรี
ฟรีจริงไม่มีโกหก เออ แล้วก็มีแบบเมนูเยอะมากเลยนะคะให้เลือกไม่มีอั้นแถมยังมีขนมอีกต่างหาก
ประกาศตัวโตแบบนี้เลยนะคะสุดยอดจริงคือบางคนเนี่ยนะบางคนกินอยู่เนี่ยยังงงอยู่เลยว่า
ทำไมที่นี่เขาถึงเปิดบ้านให้มากินข้าวแกงฟรีๆแบบนี้ เราจะรอช้าอยู่ใหญ่ไปถามเจ้าของร้านเลยค่ะว่าทำไมทำไมถึงเปิดให้กินฟรีคะคุณคะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีบวกกับว่าเจ้าของบ้านเขาก็อยากจะทำบุญก็เลยมีแนวคิดอยากจะทำบุญด้วยการช่วยเหลือให้คนมีรายได้น้อยได้กินอาหารฟรี
สุดยอดจริงเลยนะคะคนมีน้ำใจแบบนี้นะคะเราก็ต้องยกย่องชื่นชมพี่เขาส่วนใครที่อยากจะไปทาน
ไปให้ถูกวันเวลาค่ะคุณจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
ก็คือช่วงมื้อเที่ยงนั่นแหละสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองเท่านั้น
ไปนอกเวลานี้ไปช่วยล้างจานไปช่วยเก็บบ้าน

ก็แบบนี้สุดยอดมากเลยจริงมันต้องนับถือนับถือใจเนอะ
คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีมากมายมหาศาลอะไร
แต่ว่าถือว่าแบ่งปันเท่าที่ทำได้นะ
ทำกับข้าวมีพื้นที่บ้านอะไรอย่างนี้ได้เล็กน้อย
ปันเท่าที่ตัวเองมีก็ทำได้ง่าย
แต่ดิฉันว่าเขาเป็นคนมีเยอะนะน้ำใจ
อันนี้แบบมหาศาลประเมินมูลค่าไม่ได้เลยน้ำใจของพี่เขายิ่งใหญ่มาก
สุดยอดเลยแล้วก็มีกับข้าวให้ได้ทานกันมีขนมหวานแถมให้ด้วย

เหลือไปเห็นบอกมีกาแฟให้อีกต่างหาก

ไปที่นี่ทำตัวให้เหมือนอยู่ที่บ้านใช่ไหม